แต่ว่าช่วงนี้เราได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับ

สดีครับหมอไก่ครับ

สำหรับผู้โชคดีวันนี้นำอะไรมาคะ
วัตถุมงคลนะคะที่นำมาแจกในวันนี้นะคะ ถือว่าเด็ดมากเลยนะ คะ อืม ค่ะ
มาจากเมืองเหนือเลยมาจากเชียงใหม่ นะคะ ว้าว มาจาก เชียงใหม่
ใช่นะคะก็คือจะเป็นพระผงหลวงพ่อทันใจเป็นพระสำหรับคนใจร้อน
วันนี้มีหนึ่งท่านที่จะได้ปุ๊บปั๊บแน่นอนนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตาโดยรอบกันก่อน
วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของสามราศีที่มีเกณฑ์จะรวยรับปีใหม่ไทย

ระดับ ใช่ค่ะใช่อะ สามระดับ สามเลเวลเลยเหรอคะ
ความรวยระดับแรกก่อนนะ คะความรวยมาเคาะประตูหน้าบ้านก๊อกก๊อกยังไม่ เข้าบ้านแล้วนะ อ่าก็คือเขาเรียกว่ารวยระดับเบื้องต้น ค่ะครับเออ อืม คร
นั่นก็คือชาวราศีมังกรนั่นเอง
ต้องกล่าวถึงเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีมังกรกันสักนิดนึงนะคะ ก็คือ ค่ะ อะฮะ
ชาวราศีมังกรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ขยันทำงาน
เรื่องงานเนี่ยเขาเอาหมดเลยนะคะงานหนักก็เอางานเบาก็สู้
เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าแบบคือขยันทำงานมาก
คนขยันมากหนักเอาเบาสู้แบบนี้
ถามว่าความรวยของชาวราศีมังกรเนี่ยจะมาจากไหน อะก็ตะกี้ก็บอกไปแล้ว ค่ะจากไหนครับ จากงาน

ใช่นะคะก็คือเขาเรียกว่าเป็นคนที่ขยันทำงานมาก ครับ
แล้วถามว่าหลังสงกรานนี้ไปหลังปีใหม่ไทยนี้ไปนะคะจะเป็นยังไง

เหนื่อย อ่านะคะบางคนก็บอกว่าอ้าวนี่เราจั่วหัวกันว่าดวงดีทำไมบอก เหนื่อยโอ้ค่ะ

เหนื่อยเนี่ยงานเยอะภาระเยอะเงินก็ เยอะ นะคะ อ่า อ๋ อเหนื่อย แต่คุ้ม

เรียกว่าผลตอบแทนที่ได้เนี่ยโอ้โหยิ้มหน้าบานแน่นอนดี ต่อใจใช่ ยิ้มนะ เออ อันนี้ก็คือสำหรับราศีมั
กรใช่ไหมคะเป็นดวงความรวยระดับเริ่มต้น
แต่ว่ามาแน่นอนสำหรับหลังสงการไปนี่นะคะ
ส่วนดวงที่จะมาและรวยระดับปานกลางได้แก่

เริ่มเดินเข้ามา ย่างก้าวเท้าเข้าไป ในบ้านเลยนะ ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่รวยมากขึ้น ใช่ค่ะฐานะทาง รวยมากขึ้น
การเงินเนี่ยก็จะขยับขึ้นไปอีกขั้นนะคะหลังจากสงกรานผ่านไปนะคะ

การเงินเข้ามาในชีวิต

แล้วถ้าสมมติว่าชาวราศีเมษคนไหนที่แบบไม่หยุดอยู่นิ่งอะ
คือมีโอกาสเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขยันขยันขยัน
ยิ่งขยันยิ่งทำก็ยิ่งได้มากนะคะ
เขาเรียกว่ามีโอกาสได้ลาบจากน้ำพักน้ำแรงสูงมาก

แล้วมีโอกาสได้ลาบจากทางอื่นบ้างไหมคะ
บอกได้เลยนะคะว่าชาวราศีเมษเนี่ย
ธรรมดาเนี่ยก็คือจะได้ลาบจากทางตรง เยอะมากนะคะ ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้ลาบจากทางอ้อมเลี้ยว

ก็คือมีโอกาสที่แบบว่าจะได้ลาบจากแบบว่าการเสี่ยงดวงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ลาบลอยเล็กน้อยปันผลเอ่ยอะไรต่าง
ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรวยจากการซื้อลอตเตอรี่หรือเสี่ยงดวงอย่างเดียวนะ
ลาบลอยมันหมายถึงหลากหลายแบบถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอะไร ที่เราไม่ได้ประจำแ บบนั้นแหละลาภลอย ค่ะ อ๋ออ๋ออะสบายใจนะคะ รวยระดับกลางๆมาแล้วสำหรับราศีเมษส่วนราศีต่อไปรวยขั้นสุด คือ ปรบ มือ ค่ะ อะ ชาวราศีกุม ค่ะ โอ้ยราศีกุมนี่มันราศีน้องใบตองชัดๆ เอาชัดๆเลยค่ะหมอไก่ชัดๆค่ะ อ่าชาวราศีกุมนะคะถ้าถามว่าราศีไหนรวยสุดโอ้โหต้องเป็นราศีนี้ต้องย

ไม่ให้เลยครับ เออ เออ อืมเขาไม่ให้ คุณคนเดียว ช่วงนี้ ไม่ให้ทุกคนนะ ช่วงนี้มันขอกันไม่ได้หรอก ก็ต้องเก็บไว้อะไรจะเกิดก็ไม่รู้ ค่ะหรือว่าบางคนเขาบอกว่าวางแผนว่าจะมีการแบบซื้อเป็นทรัพย์สินหรืออะไรอย่างนี้เลยเหรอคะสำหรับราศีกุม
ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะนอกจากจะรวยในเรื่องของเงินแล้วนะคะ
ยังมีโอกาสรวยในเรื่องของทรัพย์สินอีกด้วย นะคะมีโอกาสมีโอกาสได้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเฮ้ยว่าไป
บางคนแบบว่าเล็งไว้ว่าอยากจะได้บ้านได้รถก็มีโอกาสหรือว่าแม้แต่กระทั่งทรัพย์สินแบบชิ้นเล็ก
โทรศัพท์มือถือนาฬิกาอะไรพวกนี้ของที่มีค่ามีโอกาสได้เพิ่มขึ้น
เท่าที่มีก็ไม่ไหวนะคะคือจ่ายไม่ไหว
ไม่ได้เยอะไม่ไหวนะคะจ่ายไม่ไหวแต่อันนี้หมายถึงราศีกุมโดยรวม
ไม่ได้หมายถึงดิฉันคนเดียวนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าหลายคนอยากรู้แล้ว
เคล็ดลับในการเสริมดวงในช่วงปีใหม่ไทยนี้หน่อยค่ะหมอไก่
จะเข้าสู่สงกรานแล้วหลายคนเดินทางแนะนำให้ไปไหว้พระทำบุญยังไงกันดี
นี่ไง อ่านะคะอย่างแรกนะคะเวลาที่เราพูดถึงเทศกาลสงกรานต์นะ คะค่ะครับ
พระพุทธรูปที่มีความสำคัญมากเลยนะคะก็คือพระพุทธสิหิงค์นะคะ
เราเคยได้ยินไหมคะว่าเวลาแบบสงกรานแล้วต้องแบบว่าไปส่งน้ำพระพุทธศรีหิงนะคะ
หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นพระพุทธสิหิงค์เวลาแบบสงกรานต์นะคะ
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะคือเหมือนกับว่าคนโบราณเนี่ย
ก็ถือว่าถ้าเรามีโอกาสได้ไปไหว้หรือว่าได้ไปส่งน้ำท่านนะคะ
ก็เหมือนกับว่าให้ชีวิตของเราสงบร่มเย็น
เพราะว่าในช่วงสงการนี่คือมันร้อนจัดเลยใช่ไหม

ถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ไปไหว้พระพุทธสิหิงหรือว่าได้ไปส่งน้ำเนี่ย
ก็คือถือว่าชีวิตของเราเนี่ยจะสงบร่มเย็นราบรื่นทำอะไรก็แบบสบายไปหมด

พูดถึงส่งน้ำหลายคนก็คงจะทำกันเป็นประจำทุกปี
แต่บางคนก็ทำผิดบางคนทำถูก
เอางี้ละกันหมอไก่มีวิธีแนะนำไหมครับ
ถ้าสมมติว่าอย่างบางคนเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ออกไปไหนนะคะ
แล้วก็จะส่งน้ำพระอยู่ที่บ้านนะคะ
ซึ่งปกติคนไทยก็จะมีการเหมือนกับว่าอัญเชิญพระพุทธรูป
มันง่ายที่สุดแล้ว ผมก็ทำเป็นประจำทุกปี ใช่ค่ะ อะถูกต้อง

เชิญพระพุทธรูปจากหิ้งพระหรือว่าจากโต๊ะหมู่บูชานะคะ
จริงถือว่าดีควรจะทำทุกปี
แต่ว่าการที่เราจะขยับพวกพระพุทธรูปหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เราควรที่จะดูเลิกด้วยนะคะไม่ควรที่แบบจะแบบจะเลิกสะดวกอะไรอย่างนี้

งวดนี้เลิกยามงามดีคือวันที่

ช่วงเวลาตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเวลาบ่ายโมง

ใช่ค่ะก็คือต้องทำอะไรให้เสร็จ ในสองชั่วโมงนี้ นะคะอ่าค่ะ อืม
ถ้าสมมติว่าเวลาตอนที่อัญเชิญพระลงมาให้อัญเชิญมาก่อนเที่ยง
คือให้เกินสิบเอ็ดโมงมานิดนึงแล้วก่อนเที่ยง

อาทิตย์กำลังขึ้นดวงของเราก็กำลังขึ้นเช่นกัน

จากเรื่องของการขอพรหรือว่าส่งน้ำพระ
แล้วการไหว้ผู้ใหญ่ในบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลอันนี้ก็สำคัญใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะการไหว้ผู้ใหญ่หรือว่าลดน้ำดำหัว นะคะ ค่ะ
แล้วก็ขอพรท่านนะคะก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอย่างมากเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยจะไปไหว้พระพุทธโลกไป
และวันนี้เรามาพูดถึงผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบ
ดวงชะตากับหมอไก่กันนะคะมีหนึ่งท่าน
ผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกันในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเรา
และผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้ได้แก่
คุณคุณฉลาดเงินของแพงค่ะเกิดวันที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยเก้านะคะ
ถามมาเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักมีคู่แล้วจ้า
หมอไก่อย่างแรกชื่อเขาดีชื่อคุณฉลาด นามสกุลเงินของแพง และ นามสกุล ดีมาก
เอาดวงเขาเป็นไงครับ ตอนแรกเนี่ยอ่านชื่อเขาเนี่ยก็สงสัยว่าเขาเป็นอะไรกับคุณชนะหรือเปล่า
ฉาดเหมือนกันชนะฉลาด ค่ะแต่เขานามสกุลดีมากเลยเงินของแพง เออ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของการงานนะคะ
บอกได้เลยเขาเนี่ยเป็นคนราศีกัน นะ ชาวราศีกันในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่า ค่ะ
ค่อนข้างเหนื่อยมากนะคะการงานโดยรวมเนี่ยถามว่าดีไหมก็โอเคนะคะ
แต่ว่ามันจะแบบมีปัญหาจุกจิกจิกมีอุปสรรคเข้ามาให้เราเนี่ยต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลานะคะ
แต่ว่าอดทนนิดนึงนะคะอดทนต่ออุปสรรคนิดนึงเพราะว่าปลายทางคือความสำเร็จค่ะ
ครับ เอาล่ะส่วนการเงินล่ะครับเป็นอย่างไรอืมอ่า
ในเรื่องของการเงินนะคะปกติชาวราศีกันโดยทั่วไปนะ
ก็คือเขาจะเป็นคนที่แบบหาเงินเก่ง
เขาเรียกว่ารู้ช่องทางในการทำมาหากิน นะคือหาเงินได้ ครับ
แต่ประเด็นคือเก็บเงินไม่อยู่ ใช่ใช่ค่ะ โอ้เก็บเงินไม่อยู่
ก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของการเก็บเงินออมเงิน นะ ครับ
ในช่วงนี้ก็คือควรที่แบบจะเซฟเงินไว้ก่อน เก็บเงินไว้ก่อนเป็นยอดดี

ผงหลวงพ่อทันใจนะคะจากวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นะคะจะขอพรอะไรก็ได้ท่องนะโมสามจบขอพรข้อเดียวรับรองว่าสมหวังแน่นอน นี่โอ สาธุเลยยินดีด้วยกับคุณฉลาดนะคะใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้คุณผู้ชมง่ายๆติดตามเราไว้ใน Facebook Fanpage ตลอดข่าววันไหนเห็น เฮ้ยดีข้ นาดนั้นเลย
ก็จะเรื่องสงการเหมือนกันสงการค่ะอ่าใช่ค่ะว่าสามราศีนะคะที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมากหลังจากปีใหม่ไทยผ่านไปโหหลังสงการจะเป็นอย่างไรกับสามราศีใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวได้ติดตามการส่วนช่วงนี้